ดูท่าทีของแปดพักร่วมกันหน่อยนะคะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็คุยแต่กับเก้าไกลเพื่อไทยเก้าไกลเพื่อไทย
เพราะว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าเป็นพักอันดับหนึ่งอันดับสองใช่ไหมคะ
ที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ทีนี้พอดีค่ะวันนี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ
ของพักก็คือเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะก็ประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการมาแถลงข่าวด้วย
ก็พูดถึงเรื่องทิศทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไปนี่แหละว่า
พักร่วม สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยถึงแม้จะมีมติร่วมกันเสนอชื่อ
นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่คะแนนที่ออกมาเนี่ยเอาจริงผมหนักใจนะครับ
ผมหนักใจเหมือนกันและถ้าโหวตไม่ผ่านอีกเนี่ย
คุณพิทาจะสู้ต่อไหมหรือยังไงเอาจริงถ้าสู้ต่อเนี่ย
ยังไงแปดพรรคการเมืองก็โหวตให้อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสจริงๆ
ก็คงจะต้องเลือกพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่ถ้าสอสอฝั่งตรงข้ามหรือสวยังติดเงื่อนไขว่า
ไม่เอาก้าวไกลมาร่วมด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมต่อให้เป็นเพื่อไทยก็ตาม
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องตกลงกันนะว่าจะเอายังไง
แต่ในที่สุดเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ก้าวไกลต้องเสียสละออกไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
ด้วยการเชิญพรรคอื่นมาร่วมให้ได้เสียงรวมกัน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
วันที่ สิบเก้า นี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ผมก็หนักใจแทนนะครับ หนักใจแทนเหมือนกันนะครับ
นี่สมมุติว่าผ่านก็คือผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ
มันก็จะต้องมีการโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรี อีกนะ
คุณพิธาจะสู้ต่อไปไหม ถ้าสู้ต่อ ผมก็คิดว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ก็ยังหนุนนะครับยังหนุนให้ถ้ามีโอกาส
แต่ถ้าไม่มีโอกาสจริงแล้ว
ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ฉะนั้นเมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับ
ทางสวจะเห็นยังไง สส อีกฝั่งจะเห็นยังไง
ถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ
แต่ถ้ายังมีการเกี่ยงกันว่าเออ ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่
ผมไม่เอาด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ
ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้
ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ
เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ

และถ้าก้าวไกลยอมเสียสละไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ย อืม
ก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลด้วยนะ

เพื่อที่วันข้างหน้าจะสนับสนุนตอบแทนซึ่งกันและกัน

แต่ถ้าเลือกใครมาเป็นนายกไม่ได้เนี่ย
ก็เลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ได้ อืม เหรอ นะถ้าพรรคก้าวไกลยอมเสียสละนะครับนะเสียสละเสียสละอย่างนี้

เพื่อไทยด้วย ใช่ไหม
มันถึงจะผ่านใช่ไหมฮะ นะมันก็ต้องคนเราก็ต้องเอาใจ กันไว้เพื่อวันข้างหน้านะครับ
คุณสนับสนุนผมผมก็สนับสนุนคุณอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิสุทธิ์คนนอกผมเลือก

ตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองนะ

ลองผู้สื่อข่าวลองลองเสนอดูจะเป็นให้ดูนะ ก็พูดเล่นแหละดูทรงแล้วน่ะ เพราะเป็นคนแบบ ขี้เล่นอยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆก็มีการให้ความเห็นเรื่องการปิดสวิตช์สวด้วยการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า สี่ ปีในสมัยประชุมที่แล้วยังทำไม่สำเร็จเลยอะแล้วตอนนี้จะมาทำมันจะสำเร็จได้ยังไง มันเหมือนเอาหัว
กระแทกกำแพงกำแพงไม่พังมีแต่หัวเรานี่แหละที่จะพังถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกไม่เห็นด้วย
กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง
ไม่เห็นด้วยในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากปิดสวิตช์สวนะ
แต่มันเป็นการแก้ปัญหาให้กับตัวเอง
แทนที่จะหันมาแก้ปัญหาประชาชนตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ก่อน

อย่าเพิ่งคิดถึงประโยชน์ของตัวเองมากเกินไปนัก
พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยมีหนึ่งที่นั่งนะครับ
ถ้าหากว่าเทียบกันในบรรดา แปด พรรคร่วมรัฐบาลที่จะจัดตั้งกันเนี่ยนะฮะ

วันนี้ป๊าเสรีเขาก็พูดในฐานะที่เขาก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่จะต้องมาร่วมกันจับมือถูกไหมครับ
จริงสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็มีข้อมูลที่แฝงเอาไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าก็เป็นโจทย์ที่สวก็ให้ทางก้าวไกลไปคิดคิดให้ตกคิดให้เสด็จน้ำด้วย
เรื่องมาตรากฎหมายที่ท่าน บอกว่าคือสุดท้ายแล้วการจะเสนอชื่อใครเป็นนายกเพื่อเข้าสู่การพิจารณารอบต่อไปเนี่ยมันต้องดูกฎหมายอย่างละเอียดนะเราต้องตีความนะ ค่ะ
ข้อบังคับสภามาตรา สี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งประกอบกับบทเฉพาะการอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องไปนั่งดูกันนะครับ
เอ้า ข้อเสนอของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกมาแบบนี้คนก็เริ่มมองเอ๊ะ แปดพรรคร่วมกำลังจะแตกแถวกันใช่ไหมเนี่ยเริ่มมีการเสนอให้ก้าวไกลจากที่ยืนหนึ่งในฝั่งจัดตั้งรัฐบาลให้เขาไปโยกอยู่ฝ่ายพรรคฝ่ายค้านเฉยเลยอะ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีความขนาดนั้นคือตอนนี้คิดว่าในแปดพรรคคงต้องคุยกันเรื่อยๆแหละแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะอาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มองว่าทุกข้อเสนอทุกความคิดเห็นสาม
รวมไปถึงแนวทางในการผลักดันเพื่อเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและพูดคุยถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันอีกด้วยอ่ะฟังคำยืนยันครับ

อย่าเพิ่งไปตีความขนาดนั้นนะครับผมคิดว่า ในแปดพรรคเนี่ย เราก็คงต้องคุยกันเรื่อยๆนะครับว่า
ประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ ก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้จริงของ

ทุกข้อเสนอทุกความคิดเห็นมันเป็นสามารถเอามาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้

ในขณะเดียวกันนะครับทางพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะเสนอชื่อ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลและแคนดิเดตนายก
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ตามเดิม
รวมทั้งยังพูดคุยถึงการหาวิธีป้องกัน
เนื่องจากว่ามีกระแสข่าวว่าอาจจะมีสวบางคน
พยายามเสนอให้มีการตีความข้อบังคับการประชุมสภาที่ สี่สิบเอ็ด
ว่าด้วยการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกไม่สามารถทำซ้ำได้
ถ้าไปกางดูกฎหมายอันนั้นก็จะเป็นการว่าด้วยเรื่องการ
ยื่นยติและวาระถ้าหากว่าซ้ำเดิมเนี่ย
อันนี้ก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับประธานรัฐสภา
แต่เขาก็ให้ไปอ่านดูบทเฉพาะการรัฐธรรมนูลประกอบเคียงคู่กันด้วยเนี่ยนะครับ
แต่ในที่ประชุมเห็นตรงกันว่าไม่สามารถตีความแบบนั้นได้นะ
เพราะว่าข้อบังคับนั้นมีไว้ใช้สำหรับยัตติทั่วไป
แต่การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นกรณีเฉพาะ
หากไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตซ้ำได้

พร้อมกับยกตัวอย่างเสนอชื่อ แปด ครั้ง

แคนดิเดตก็ต้องแปดคนไม่ซ้ำกันเหรอ
มันจะวนไปเรื่อยๆจนไม่มีแคนดิเดตนายกอีกเลยหรือเปล่า ทางก้าวไกลก็ได้เสนอ ยืนยันนะครับที่ว่าจะเสนอชื่อทางคุณพิธานะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอีกครั้ง
ในการประชุมสภาวันที่ สิบเก้า ไม่สามารถที่จะตีข้อบังคับแบบนั้นได้
เพราะว่าข้อบังคับนั้นมันใช้ไว้ใช้สำหรับยัตติ ทั่วไป
แต่ว่ากรณีการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นกรณีเฉพาะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า
ประชุมกันไปแปดครั้ง

นั่นหมายความว่าแคนดิเดตต้องต้องแปดคนไม่ซ้ำกัน

เท่ากับว่าจะวนกันไปเรื่อยจนไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลย

ถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภานะครับอาจารย์วันนอร์
ที่เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
เรื่องนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ขัดข้อง
แล้วก็จะทำเคียงคู่กันไปกับกระบวนการเลือกนายก
ก็คือเหมือนกับที่คุณพิธาบอกฮะ
ในสองสมรภูมิที่กำลังสู้อยู่ตอนนี้

กับสองก็คือการเสนอตัดอำนาจสว.

ตรงนี้ก็ยังคงทำคู่ขนานกันไป
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะต้องโหวตเลือกนายก

บอกว่าเลยมีการเสนอทางออก
ว่าหากสวไม่ประสงค์ใช้สิทธิ

ก็เป็นทางออกที่ทุกท่านน่าจะสบายใจ
ไม่ต้องลงเสียงที่ขัดต่อความคิดความรู้สึกของท่าน
เพื่อคืนอำนาจในการเลือกนายกให้กับประชาชน
และยืนยันว่าสามารถทำคู่ขนานกันได้
และใช้ระยะเวลาไม่ยืดเยื้อ
หากนัดประชุมสภาได้เร็วและผ่านวาระหนึ่งได้เร็ว
น่าจะใช้เวลาเพียง สามถึงสี่ สัปดาห์ก็แล้วเสร็จครับ
ในอดีตที่ผ่านมานี่เคยมีท่านสวเนี่ย
ที่เคยโหวตให้กับการปิดสวิตช์สวเนี่ยหกสิบกว่าท่าน
แล้วก็มีท่านสวที่โหวตให้กับคุณพิธาคราวที่แล้วสิบกว่าท่าน
บางท่านก็ไม่เคยโหวตปิดสวิตช์สวก็อาจจะสนับสนุนแนวทางนี้ด้วย

หรือตั้งใจที่จะไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการประชุมคราวที่แล้วเนี่ย
ก็อาจจะคิดว่านี่อาจจะเป็นทางที่ทำให้ท่านสบายใจได้ด้วย
ไม่ต้อง ลงเสียงที่ขัดต่อความคิดความรู้สึกของท่าน
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าอาจจะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นั้น
เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าเป็นภารกิจของแปดพรรค
โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยที่ต้องจับมือกันให้แน่น
เพื่อไม่ให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย
โดยจะมีการนัดประชุม แปด พรรคร่วมในช่วงเช้าวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้
ก่อนโหวตนายกรอบที่สอง หนึ่งวันเท่านั้น
ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่าประชุมวันที่ สิบแปด มันจะทันใช่ไหม

คือมันเหมือนตอนโหวตประธานรัฐสภาเลย
ที่เคาะออกมาหนึ่งวันก่อนล่วงหน้านะคะ
ทีนี้หลายคนก็ให้ความสนใจประเด็นเรื่องการโหวตนายกครั้งที่สองนี่แหละ
ก็มีนักวิชาการออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์เจตโทนวนิกค่ะ
อาจารย์เจตบอกเลยว่าถ้าก้าวไกลไม่ยอมถอยหนึ่งหนึ่ง
จะโหวตกี่ครั้งก็คงไม่ได้

ปัญหาที่ก้าวไกลมีอยู่และทำให้ก้าวไกลอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
รองศาสตราจารย์เจตธนวนิกอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย
ในฐานะนักวิชาการด้านกฎหมายนะคะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ถ้าก้าวไกลจะยังคงเสนอชื่อพิธาริมเจริญรัฐ

เพราะวันที่ลงมติครั้งแรก

ชี้แจงไปแล้วนะเรื่องการแก้มาตรา๑๑๒
แต่ฝั่งของสสและสวเองก็ยังไม่ยอมเทคะแนนเสียงให้
เพราะก็ยังติดขัดเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ดี
โดยอาจารย์เจตมองว่าปัญหาของก้าวไกลตอนนี้เนี่ย

เรื่องที่หนึ่งก็คือกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
โดยอาจารย์เจตบอกว่าก้าวไกลไม่ได้แสดงความชัดเจนว่าจะแก้ไข

เรื่องที่สองคือประเด็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน

เรื่องที่สามคือความไม่ชัดเจนในกิจการระหว่างประเทศ
เอาง่ายที่เขาพูดกันก็คือประเด็นว่า
อเมริกาจะเข้ามาฐานจะเข้ามาวางฐานสร้างฐานอะไรต่าง
และเรื่องที่สี่ก็คือก้าวไกลมั่นใจในตัวเองเกินไป

ซึ่งถ้าหากว่าผลโหวตในครั้งที่สองก้าวไกลยังไม่ยอมถอยหรือลดเพดาน
เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกเนี่ย
ผลก็คงจะไม่ต่างจากครั้งแรก พรรคก้าวไกลยังไม่มีใครเลยในพรรครวมถึงคณะก้าวหน้าและบรรดาผู้สนับสนุนทั้งหลายที่แสดง
ความชัดเจนว่าจะแก้ไข มันกระเดียดไปในทางยกเลิก แล้วเวลาที่จะต้องขับเคลื่อนอะไรร่วมกันเนี่ย คุณก็จะเอาตัวเองเป็นใหญ่เนี่ย ผมว่าไอ้สี่ข้อนี่แหละ ที่เป็นปัญหาที่เขามองว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะมันมีมากไปกว่านั้น อาจารย์เจตยังแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าการโหวตนายกในรอบสอง สิบเก้ากรกฎาคมวันพุธหน้าไม่ผ่านอีกเนี่ย
ก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องคุยกันแล้วนะ ครับ
เพื่อหาแนวทางให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
จริงก็มีข้อที่สามารถจะปลดล็อกได้อยู่
ก็คือเพื่อไทยเสนอชื่อคนอื่นขึ้นมาเป็นคู่แข่งแคนดิเดตนายกเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองทานหรือคุณเศรษฐาก็ได้
เพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้ สมมุตินะครับว่าชื่อคุณพิธา ก้าวไกลโหวตหมด นอกนั้นไม่มีใครโหวตเลย
ชื่อคุณแพทองธารหรือคุณเศรษฐา ปรากฏว่าเพื่อไทยก็ลงพรรคอื่นๆก็ลงสวก็ลงอย่างนี้คุณก็ต้องยอม
รับ ท้ายที่สุดมันก็จะต้องเป็นการจัดตั้งรัฐบาลอีกแบบหนึ่งก้าวไกลก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านผมคิดว่าอันนี้มีโอกาส
เป็นไปได้สูง คือผมเดาเอาว่าถ้าจะต้องเสนอแบบช่วย อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยเท่าที่ทราบสุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ถ้าจะต้องมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย

น่าจะเป็นของจริงโดยเฉพาะคุณแพทองธารเนี่ย
คุณแพทองธารในบรรดาสามคนต้องเป็นหมากสุดท้ายแน่นอน
ส่วนประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง วาระแรกเนี่ย
อาจารย์เจตมองว่าถ้าบังเอิญ
สวรับหลักการเกินหนึ่งในสามผ่านวาระแรกขึ้นมาเนี่ย
วาระสองเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเอาแค่คะแนนเสียงกึ่งหนึ่ง
ตัวชี้วัดมันอยู่วาระสามนี่แหละ เพราะมันต้องมีร้อยละยี่สิบของพรรคที่ไม่มีรัฐมนตรี
ประธานสภาหรือรองประธานสภาซึ่งอันเนี้ยยากที่สุดค่ะ